ชีวิตสมบูรณ์แล้วครับ ครับ
ก็มีภรรยามีลูกมีครอบครัวแล้วครับ

ได้เห็นหน้าน้องครั้งแรก เล่าวินาทีนิดนึงค่ะพี่ เป็นยังไงบ้างครับ เอ่อก็

แล้วก็ แต่คิดอยู่แล้วครับ

ได้มาปรึกษาทางคุณหมอกมลพัฒน์แล้ว ว่า ให้ให้ช่วยมี backup plan เอาไว้ด้วย เพราะตอนแรกกำหนดน้องเนี่ยที่
ภายในเดือนนี้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าน้องจะมาวันไหน ก็ก็ไม่รู้ว่าตอนที่ผมไปทำงานหรือมันไปทำงานนี่
ครับแล้วก็บอกวีจิไว้ว่า ถ้าวีจิมาก่อนก็แสดงว่าวีจิอยากให้ป๊าป๊าไปทำงาน เพราะยังไงพ่อลูกต้องได้เจอกันอยู่แล้ว

แล้วก็วินาทีที่เห็นเขาก็ ดีใจ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
คิดว่าตัวเองทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว
เพราะว่า เหมือนกับเราไม่อยู่เราก็เตรียมทุกอย่าง
เพื่อเพื่อดูแลติ๊กกับกับลูก ในขณะที่เราไปทำงาน
ครับ แล้วติ๊กล่ะคะ ตอนที่อยู่ในห้องคลอดคุณพ่อไม่อยู่ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง มีกังวลอะไรไหม ก่อนจะคลอดคือ เออไม่ไม่มีกัง

เพราะว่าก่อนก่อนที่เอ่อพี่จะไปเดินทางเราก็ได้คุยกันแล้วนะคะ
แต่ไม่ได้มีกังวลอะไรแต่พอเข้าไปถึงวินาทีนั้นจริงๆอะ
มันก็รู้สึกเนาะว่า เออเราเราเคยเคยดูแบบคนอื่นแบบใน YouTube อะไร
เงี้ยเคสของคนอื่นเขาจะมีคนแบบยืนอยู่ด้วยแล้วก็
เราก็อยากให้พี่ยืนอยู่ด้วยข้างๆนะคะ
แต่พอไม่อยู่แล้วต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอเราได้ยินเสียงวิจิก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรายังมีลูกอยู่กับเรานะ

ตอนนี้น้องเป็นไงบ้างครับน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงคนโต น้องก็น้ำหนักเอ่อตกประมาณ
สองจุดเจ็ด สองสองสองพันหก สองพันหก สองพันหก
เกือบ สองจุดเจ็ด นะฮะแล้วก็

นะครับสองจุดเท่าไหร่นะ

จริงๆมัน สองจุดหก ห้าแป หก
ดค่ะ สอง จุด เอาดีๆนะ สอง สองจุดหกห้าแปด นะครับ แปด
น้ำหนัก สี่สิบเก้า นะครับ อ่า
ห้องพักหนึ่งแปดหนึ่งสอง นะครับ โอ้ย
ใครรักเลขไหนเลือกเลขนั้น

อันนี้เป็นการผ่าคลอดหรือคลอดธรรมชาติคะ

แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจแบบว่า
จะคลอดเองโดยธรรมชาตินะคะ
แต่รายละเอียดตรงนี้ต้องถามพี่หมอนะคะ

ค่ะ หลายคนอยากรู้ชื่อน้องน้องวีจิ
ครับ น้องวีจิแปลว่า ค่ะ

อันนี้เป็นทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นเลยใช่ไหมคะเป็นชื่อ

ครับ มันมาจากอะไรยังไงคะพี่หนุ่ม

ติ๊กเนี่ยเขาเริ่มท้องใช่ไหมฮะ

ซึ่งยังไม่สามารถจะระบุเพศได้

ถ้าเป็นผู้ชายก็อยากให้เขาชื่อ

เวลาเรียกก็เป็นเด็กชายแทนคุณแผ่นดินเทพพิทักษ์
นะครับ คราวนี้พอ เวลาก็ผ่านมาเรื่อยที่จะสามารถระบุเพศได้ จากการการทำอัลตราซาวด์
ก็ปรากฏว่า เขามาเข้าฝันคุณแม่ เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักมากเลย
แล้วก็ วาดรูปดอกไม้ต้องให้ติ๊กเล่า ใช่ค่ะ
คือในฝันเนี่ยนะคะ น้องจะมีแบบสระสระน้ำแต่น้องเนี่ยเขาแบบโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำอะค่ะ
แล้วเขาก็มาบอกกับเราว่า หนูมีภาพวาดดอกไม้อันเนี้ยจะให้แม่
แต่ก่อนที่หนูจะให้แม่เนี่ยต้องปลุกคนข้างๆแล้วบอกเขาว่าหนูไม่ใช่เด็กผู้ชายหนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
นั่นแหละค่ะ เราก็เลยได้มีโอกา สไป ครับ
ไม่ไม่หนูหนูก็เลยปลุกพี่ แล้วก็บอกอ่าปลุก
ใช่ปลุกตั้งแต่ตีสามเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าหนูฝันแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะครับครับ ครับแล้วก็
แล้วก็เราก็ทำความเข้าใจกันก่อนที่จะมาทำอัลตราซาวด์ ถึงจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงจริงๆใช่ไหมฮะ
ซึ่ง ติ๊กเขาถามผมแล้วว่าติ๊กเขาบอกผมแล้วว่า พี่ลูกไม่ใช่ ลูกไม่ใช่เด็กผู้ชายนะ
จะพระดีหรือว่าจะเราเองดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ

คือคือเราคิดว่า

ให้เขารู้จัก รู้จัก

ได้มีโอกาสตอบแทนคุณผู้ที่มีพระคุณ

ผมเองก็เคยรับราชการมานะครับ

ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เอ๊ะก็เอาวีรสตรีผู้กล้าหาญแล้วกัน
ก็ขึ้นมาก็มีวีจิ

วีจิชอบไหมเขาบอกว่าชอบ ก็ ก็เลยสักสักชื่อลูกไว้
กดูข้างหลังเป็นนางฟ้า ตั้งแต่วันนั้นเนี่ย รอเขา ครับ ตั้งใจจะเลี้ยงน้องยังไงบ้างคะเรามี plan ในใจไหมอยากเลี้ยงเขาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยส่วนตัวของติ๊กติ๊ก
ให้เขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็มีความกล้าหาญ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่กลัวต่อ

กลัวในสิ่งที่กลัวไม่ไม่ควรกลัวในสิ่งที่ไม่กลัว คือความกล้าเนี่ยมันสามารถนำพาให้ชีวิตของ
ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปสู่ความประสบความสำเร็จได้อะค่ะ เลี้ยงแบบธรรมดาให้ติดดินเข้าไว้ อะไรก็ได้ที่แบบว่า
ธรรมดาใช้ง่ายๆ ใช้ชีวิตง่ายๆ เดินทางง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องเยอะ อยากเลี้ยงลูกเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นในสิ่งที่เราเป็น
ครับ อันนี้ตั้งใจจะเลี้ยงเองเลยไหมคะ ตั้งใจจะเลี้ยงเองค่ะ ค่ะ ตั้งใจจะเลี้ยง เอง เลยตั้งแต่ แรกเลยคิดเลยว่าตั้งใจจะเลี้ยง เอง ตั้งใจจะตั้ง ไม่ใช่ ตั้งใจจะเลี้ยงเอง พี่มัน ต้องเลี้ยง ต้อง เลี้ยงเองกันเนี่ยครับเป็นพ่อเป็นแม่ ใช่ไหม อ๋อ พี่เลี้ยงก็พี่เลี้ยงที่บ้านก็มีอยู่แล้วครับก็อาจจะดูแลเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ฮะ มีพี่เลี้ยงไหม อ๋อแต่ ตอนแรกที่ตั้งใจคือตั้งใจแบบจะเลี้ยงเองเลยยังไม่ยังไม่อยากใช้พี่เลี้ยงอยาก ลองอยาก ใช่ครับ

คุณย่าดีใจมากครับ แล้วก็ เอ่อ ก็เป็นเป็นอะไรที่มาเติมเต็มนะครับ
คุณย่าก็ดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้น เพราะอยากจะมีชีวิตอยู่กับหลานนานๆ
นะครับอยากจะเลี้ยงหลานก็ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับครอบครัวครับ
เขาต้องบอกว่าในสมัยนี้มันมีการฝากเอาไว้นะครับ เพื่อ
เอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับ ซึ่ง ทางเราเนี่ยก็ เราก็ให้ทาง
ไคโอว่าเนี่ย ดูแลให้กับวิจิ นะครับ
แล้วก็ผมก็ปรึกษาคุณหมอกมลพัฒน์แล้ว ว่า
คุณแม่คุณพ่อหรือว่าตัวน้องเอง
ถ้าเกิดว่าเจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะไปนำไปเพาะ
เพื่อจะรักษาเขาได้ครับ
ก็ก็ได้ได้ฝากเรียบร้อยแล้วครับ
พี่หนุ่มตั้งใจจะมีกี่คนเนี่ย

ลูกกี่คน

แต่ถ้าเกิดยังไงก็อยากจะได้ผู้ชายสักคนหนึ่ง
จะได้มีมีเพื่อนกันนะครับ

พอถึงเวลาแบบเพื่อนๆก็แนะนำว่าแบบ
ควรจะมีสองคนนะอะไรเงี้ยครับผม แล้วอย่างตัวพี่หนุ่มเองจะพักงานเพื่อเลี้ยงลูกด้วยหรือเปล่าหรือว่า ก็ผม
ผมเนี่ย หน้าที่ของผมก็คือหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้ว
ก็ทำงานดูแลครอบครัวเป็นหลัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เลี้ยงลูกเลยนะฮะ
ในส่วนที่เราจะต้องเลี้ยงลูกเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วสัญชาตญาณของความเป็นพ่อ
มันก็ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดอยู่แล้วครับ
พี่ คนแรกเพิ่งสองวันเองพี่
พี่ถามถึงคนที่สองแล้วเหรอครับ เอาคน
กก่อนครับพี่เอาคนแรกก่อน อันนี้ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันนะคะ ถึงจะกลับบ้านได้พาน้องกลับบ้านได้ จริง
จริงก็อยากให้คุณแม่เขาพักฟื้นนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องแผลหรือเรื่องอะไรให้เรียบร้อย
แล้วก็น่าจะกลับประมาณสักวันที่สิบสาม
พี่อาจจะเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์กัน กับวง
กลับบ้านนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆเลยที่มากัน
ทุก คนเลย มาให้ กำลังใจครอบครัว เราขอบพระคุณมากจริงๆ ขอบคุณนะคะพี่ๆมากันเยอะมาก
คุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นะครับ ครับ โอเคเนาะ ผมอะฮะ
ผมมีอะไรรับขวัญลูกใช่ไหมฮะ
มีชีวิตผมนี่แหละ ครับ

ก่อนผมฝากสุดท้ายครับก็ ตรงณที่นี้นะครับ
เราสองคนก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เอ่ออาจารย์ประพจน์นะครับ
คุณหมอกมลพัฒน์นะครับอาจารย์บรรเจิดนะครับ ค่ะค่ะ
แล้วก็ คณะแพทย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่พี่ พยาบาลทุกๆคนนะครับที่ดูแลเราดี มาก
รวมทั้ง พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ เป็นห่วงเป็นใย ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราทุกๆคนนะครับ
สงกรานต์นี้นะครับ โอกาสปีใหม่ไทยก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ
แล้วก็ผู้ที่เอ่ยนามมาทั้งหมด สุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งกายและใจ
แล้วก็กลับไปเที่ยวที่กลับไปเยี่ยมบ้านไปเที่ยวที่ไหนเดินทางปลอดภัยนะครับค่ะ
ทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยครับ ขอบคุณครับค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ให้ทุกคนนะครับ